คุณผู้ชมครับวันนี้ตำรวจปราบรามยาเสพติด
ได้ใช้ปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบเอ็ดทับสอง
ในการเข้าตรวจค้นยึดทรัพย์จับกลุ่มเครือข่ายค้ายาเสพติด
โดยสามารถยึดทรัพย์ได้กว่า สี่สิบสอง ล้านบาทนะครับ
ติดตามจากรายงานของคุณวิมลวันธรรมพักดีครับ
ตำรวจปราบรามยาเสพติดนำกำลังเข้าตรวจค้นบ้านเดี่ยวสองชั้น
ในพื้นที่ตะบนเทพารักษ์อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งเป็นบ้านของนายพงชัยเทียมทัศน์
และนางสาวซาสิมาพรสุภานนท์
ผู้ต้องหาตามไหมจับสารอาญาคดียาเสพ

ผู้ต้องหาไว้ตัวทันหลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจไปได้
พบเพียงพี่สาวของนางสาวสาธิมาพร
ที่ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด
แต่ทำหน้าที่เพียงรับเลี้ยงลูกให้กับน้องสาวเท่านั้น

บอกว่าเขาทำบ่อน เขาบอกแค่นี้บอกว่าที่บ้านแค่นี้ คือชื่อจริงหนูยังไม่รู้จักเลย เรียกป๋าป๋า จ้ะเรียกป๋าปั้นเรียก ป๋าปั้น ค่ะ คือเขาก็มีของเขาอยู่แล้วคือเจอห้าครั้งคือเขามาก็มาตอนกลางคืน ใช่ ปั้นหรือเปล่า ป่า ปั้น มาตอนคืน มาพามามาค้างหรือว่าไปแล้วกลับหรือยังไง
คือบางทีก็มาค้างมั่งคืนนึงเช้าก็ไป
คือคือไม่ได้อยู่เนี่ยตลอดไม่ได้มาพักไม่ได้มากินนอนที่นี่อะค่ะ
คดีนี้ตำรวจขยายผลจากการจับกลุ่มนางสาวอริสาบุญยอิน
พร้อมด้วยของกลางไอซ์ยี่สิบเอ็ดกิโลกรัมยาบ้า สามหมื่น เม็ด
และจับกลุ่มนายนรงชัยขุนเทพยึดไอซ์ สี่สิบสาม กิโลกรัมยาบ้า แปดแสนหกหมื่น เม็ด
หลักฐานการเงินเชื่อมโยงมายังนายพงชัยว่าเป็นผู้สั่งการ
ให้มีการขนยาเสพติด
ขณะที่การตรวจสอบเส้นทางการเงินของนายพงชัย
พบว่ามีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายฟอกเงินค้ายาเสพติดท่าขี้เหล็ก
และยังพบข้อมูลการเดินทางไปยังประเทศเพื่อนบ้านหลายครั้ง

นายพงชัยข้ามไปเจรจาสั่งซื้อยาเสพติดด้วยตัวเอง
เมื่อเล็งเห็นว่าต้นไม้พิษต้นนี้กำลังจะเติบโตแผ่กิ่งก้านสาขา
ตำรวจปราบรามยาเสพติดจึงตัดไฟตั้งแต่ต้นลม
นี่คือ ต้นไม้พิษ ที่เราเคยพูดไว้นะฮะ ขณะนี้สามีเขาและตัวเขาข้ามไปอยู่ฝั่งแม่สายแล้ว
เรายึดรถได้ เชื่อว่า จะต้องมีบ้านอีกหลายหลังที่ซุกซ่อนทรัพย์
เพราะที่นี่ปกติต้องมีตู้เซฟไม่มีเลย
พวกนี้จะใช้วิธีการโอนเงินทางอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปหามินดินเอ
ปรามพร้อมด้วยตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ได้เข้าตรวจค้นบ้านพักของเครือข่ายนางมินเต็งเอ

ซึ่งอยู่ในพื้นที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
สามารถยึดทรัพย์ได้กว่า สิบสาม ล้านบาท
และในการเข้าตรวจค้นยังพบข้อมูลเครือข่าย
และพบเงินหมุนเวียนกว่า สามสิบ ล้านบาทด้วย
เป็นการปฏิบัติในเชิงที่ทำงานให้ถึงจุดแรก
จุดต้นเหตุของต้นต่อของปัญหา
ปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบเอ็ดทับสอง
ตำรวจได้ปูพรมเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย หกสิบห้า จุดทั่วประเทศ
โดยส่วนที่กำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อตัดวงจรขบวนการค้ายาเสพติด
ได้ของกลางเป็นยาบ้า หนึ่งแสนแปดหมื่น เมตร
กัญชาอัดแท่ง ห้าร้อยยี่สิบ กิโลกรัม และไอซ์ สี่สิบสอง กิโลกรัม
พร้อมกับอายัดทรัพย์สินประกอบไปด้วย
เงินสดกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
พร้อมที่ดินห้าหลังรถยนต์ห้าคัน
รวมมูลค่ากว่า สี่สิบสอง ล้านบาท
วิมลวันธรรมพักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน